ผู้หญิงคนนี้คนอ่างทองแต่งงานแล้ว
แต่สามีเนี่ยนะครับเป็นทหารอยู่ที่ปลาจีน
อยู่บ้านพักในค่ายทหาร
วันนี้เธอไปหาสามีที่ค่ายทหารครับ

คะ เข้ามาอยู่บ้านสามีได้ไงคะ

อายุยี่สิบหกเท่ากันเป็นทหารยศสิบโทนะครับ
ปราจีนบุรี สามสิบ มิถุนายน

จะเป็นกิ๊กของสามีครับนะครับ
เปิดออกมาปั๊บยังไม่พอครับสามียังปรีเข้ามาทำร้ายเธอด้วยการตบหน้า

ทีมข่าวคุยกับเจ้าของคลิปบอกแต่งงานจดทะเบียนกับสามีนะครับ
มีลูกสาวด้วยกันสองคนเธอกับครอบครัวอยู่ที่อ่างทอง
ส่วนสามีอยู่บ้านพักทหารที่ปราจีนบุรีไปแจ้งความไว้แล้วด้วย
วันเดียวกันนะครับเธอก็กลับมาบ้านที่อ่างทองนะครับ

ครอบครัวของสามีที่อยู่อ่างทองเนี่ยบอกมามามาเคลียร์เรื่องต่างสิ
แต่เธอไม่ไปไม่ไปเสร็จปั๊บก็ออกไปทำธุระนอกบ้าน
แต่ปรากฏว่าสามีกับญาติญาติเนี่ยมาตามหาเธอที่บ้านครับ
จากนั้นเธอเล่าว่าพ่อของสามีมาทำร้ายแม่ของเธอ
แล้วยังทำลายกล้องวงจรปิดในบ้านอีกนะครับ
เธอเนี่ยไปแจ้งความอีกนะครับที่สพเมืองอ่างทองครับ
เนี่ยมันดึงออกหมดเลยนะครับ ไหน จากที่ได้ไปแจ้งความที่เขาทำร้ายแม่แล้ว
เขาได้พาพี่ชายมาปลาหินปลาไม้ใส่ที่บ้าน
แล้วก็ตะโกนขู่ฆ่าขู่ฆ่าปาดคอแล้วก็เผาบ้าน
แล้วก็ทำลายทรัพย์สินหน้าบ้านนะคะ
ผู้หญิงอายุยี่สิบหกปี นะครับไป เจอคุณ แม่ครับ หาผัวแล้วฉันก็ ออกไป
คุณแม่อายุห้าสิบแปดปีเป็นแม่ของผู้เสียหายนะ
บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าลูกสาวก็พักผ่อนอยู่ในบ้านแหละ
เรื่องที่เกิดขึ้นไม่สะดวกแล้ว
ไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลเพราะปรึกษาทนาย
แล้วทนายบอกอยู่เฉยก่อนเดี๋ยวจะเสียรูปคดีนะครับ
ส่วนแม่นะครับถูกทำร้ายร่างกาย

ลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยเหมือนกัน
ขณะที่พนักงานสอบสวนสพเมืองอ่างทอง
ก็เดี๋ยวจะเรียกนะครับพ่อของฝ่ายชาย
แล้วก็ฝ่ายชายมาสอบปากคำดำเนินคดีนะครับ
ถ้ายังไงอยากจะชี้แจงนะครับก็เรียนเชิญที่ไทยรัฐทีวีครับ